ไปดูล่าสุดถนนเข้าสารในวันนี้หน่อยนะฮะ

คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดเข้ามาครับเชิญครับ
บรรยากาศการเฉลิมฉลองช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารต่อเนื่องมาเป็นวันที่สามนะครับวันนี้เองก็ยังคึกคักอยู่นะครับซึ่งนักท่องเที่ยวเองนะครับก็เดินทางมาเพื่อที่จะเฉลิมฉลองนะครับซึ่งทางผู้ประกอบการเองนะครับคาดว่าตลอดสามวันนี้นะครับน่าจะมีรายได้สะพัดที่ถนนข้าวสารไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านบาทครับ
บรรยากาศการท่องเที่ยวที่ถนนข้าวสารช่วงส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์วันนี้นะครับ
นักท่องเที่ยวก็ยังคงหลั่งไหลมาอย่างคึกคักนะครับ
แม้ว่าจะไม่มีการเล่นน้ำสงกรานนะครับ
นักท่องเที่ยวบอกว่าความสนุกสนานที่เกิดขึ้นในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แบบนี้
ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นน้ำก็ได้นะครับ
แถมยังพากันสวยหล่อไม่เปียกน้ำนะครับ
แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
และที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือบรรยากาศแห่งความสุขนั้นกลับมาอีกครั้งนะครับ
ทำให้ถนนข้าวสารกลับมามีชีวิต
แล้วก็ผู้ประกอบการเองก็ลืมตาอ้าปากได้ครับ
หนูว่าฟื้นแน่นอนเพราะว่าโควิดไม่ต้องกลัว
แล้วพี่ตอนนี้มันก็ คน
เป็นก็เยอะหายก็ก็ง่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดูแลตัวเองให้
ดีแค่นั้นนะคะก็อยากให้มีสระน้ำนะใจลึกๆอะเพราะว่า
เป็นประเพณีเราแล้วมันก็สนุกอยู่แล้วไงใช่ป่ะในการสาดน้ำแต่ถ้าอย่างเงี้ยถามว่านะตอนนี้ก็ต้องทำตามกฎของเขาก่อนได้อยู่ค่ะพี่
การร้านอาหารเครื่องดื่มที่ถนนข้าวสารบอกว่า
ช่วงสามวันนี้นะครับเหมือนถูกหวย
หลังจากซบเซามาสามปีเต็มนะครับ
ทำให้แต่ละร้านก็พอจะมีรายได้ไว้ต่อลมหายใจ
และมีเงินไปใช้หนี้สินนะครับ

และหวังว่าหลังสงกรานนี้นะครับถนนข้าวสาร
จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแบบนี้อีกครับ
เมื่อสองปีที่แล้วบาดเจ็บสาหัสหมด
ทั้งถนนทั้งพ่อค้าแม่ค้าทุกส่วน ในนี้ บาดเจ็บหมดทุกคน
ตอนนี้ปีที่สาม พอมามีอย่างนี้เราไม่ได้จัดงาน
แต่ก็รู้สึกดี ค่อยยังชั่วได้ค้าได้ขาย มันก็พอได้
หลังจากนี้ไปเนี่ย ผมว่า ถ้าไม่มีโรคร้ายโรคระบาดเนี่ย
ถนนข้าวสารจะฟื้นขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย
แน่นอนนะครับว่าวันนี้เองเจ้าหน้าที่ก็ยังคุมเข้มนะครับ
มาตรการไม่ให้มีการเล่นน้ำแล้วก็ไม่ให้เปิดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินเวลานะครับ
นายวสันบุญหมื่นวัยผู้อำนวยการเขตพระนครบอกว่า
ตั้งแต่สองวันที่ผ่านมานะครับหลังจากห้ามเล่นน้ำสงกราน
นักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการก็ให้ความร่วมมือดีนะครับ
เรื่องการสาดน้ำสองวันที่ผ่านมาไม่มีแล้วนะครับ
แต่ว่าพบการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลเกินเวลานะครับ
วันแรกนั้นมีแปดรายนะครับและขายอุปกรณ์เล่นน้ำสงกรานต์ห้าราย
ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาพบว่ามีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินเวลาเพียงหนึ่งรายเท่านั้นนะครับ
วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันส่งท้ายเทศกาลสงกรานนะครับ
บรรยากาศความสนุกสนานของถนนข้าวสารนะครับก็ค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับ
นายสง่าเรืองวัฒนกุลนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสารบอกว่า
ก่อนหน้านี้นะครับซบเซาจริงๆนะครับรายได้ค่อนข้างน้อยครับแต่ว่าแต่ละวันที่ผ่านมานะครับรายได้ไม่ต่ำกว่าสิบล้านนะครับ
รวมแล้วนะครับน่าจะ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาท แต่ว่าก็ยังน้อยกว่าช่วงปกตินะครับมากกว่า สาม เท่าครับ
นี่ก็คือบรรยากาศความสนุกสนานส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ